เหตุแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นแล้วก็เอกวาดอร์แม้ว่าจะเกิดในเวลาที่ไล่เลี่ยกัน
แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญก็ระบุว่าไม่น่าที่จะมีความเชื่อมโยงกัน
และหากมีความเกี่ยวข้องกันน่าจะคงเป็นเพราะว่า
ทั้งสองจุดนั้นตั้งอยู่ในแนววงแหวนแห่งไฟ
ขณะที่ความสูญเสียก็ดูเหมือนว่าที่เอกวาดอร์ดูจะรุนแรงกว่าที่ญี่ปุ่นนะครับ
เนื่องจากว่าไม่ใช่เพียงแค่แรงสั่นสะเทือนที่มากกว่าเท่านั้น
แต่เป็นเพราะว่ารักษณะทางภูมิประเทศ
รวมไปถึงการรับมือกับภัยพิบัติของเอกวาดอร์
ถึงจะมีผ่านแผ่นดินไหวที่รุนแรงมาแล้วในอดีต
แต่ก็ไม่ได้นำเอาประสบการณ์เหล่านั้นมาใช้
โดยเฉพาะการบังคับใช้กฎหมายควบคุมการก่อสร้างอาคาร
จึงยังคงทำให้เกิดการสูญเสียทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมาก
ติดตามเรื่องนี้จากคุณจอมพลดาวสุโขครับ
แม้จะผ่านไปแล้วเกือบหนึ่งสัปดาห์
แต่ผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในญี่ปุ่นจำนวนมากยังไม่กล้ากลับบ้าน
พวกเขาต้องพำนักอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว
โดยไม่รู้ว่าเมื่อไหร่พวกเขาจะได้กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม
ขณะเดียวกันทางการญี่ปุ่นยังแนะนำให้ประชาชนอีกเกือบ สองแสนห้าหมื่น คน
พยพออกจากพื้นที่เพิ่มเติมด้วย
เพราะไม่มั่นใจว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงเหมือนเมื่อวันศุกร์หรือไม่
เช่นเดียวกับอีกฝากหนึ่งของโลกที่เอกวาดอร์
ซึ่งเผชิญแผ่นดินไหวระดับ เจ็ดจุดแปด เมื่อวันเสาร์
ฆ่าชีวิตประชาชนหลายร้อยคน บ้านเรือนและสาธารณูปโภคเสียหายจำนวนมาก จนต้องประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินในบางพื้นที่ แม้แผ่นดินไหวทั้งที่ญี่ปุ่นและเอกวาดอร์จะ
เวลาไล่เลี่ยกันและจุดศูนย์กลางแผ่นดินไหวทั้งสองเหตุ
ก็อยู่ในแนววงแหวนแห่งไฟ
แต่เดวิดโรเทอรี่ศาสตราจารย์ด้านธรณีวิทยา
จากมหาวิทยาลัยโอเพ่นประเทศอังกฤษ
ก็เชื่อว่าภัยพิบัติทั้งสองไม่มีความเชื่อมโยงต่อกัน
เพราะเหตุแผ่นดินไหวส่วนใหญ่ราวร้อยละเก้าสิบ
ก็มักจะเกิดขึ้นในแนววงแหวนแห่งไฟอยู่แล้ว
เขายังเปิดเผยด้วยว่าเมื่อเปรียบเทียบความรุนแรง
ระหว่างแผ่นดินไหว เจ็ดจุดแปด ที่เอกวาดอร์
และแผ่นดินไหวญี่ปุ่น เจ็ดจุดศูนย์ พบว่า
มีพลังงานปล่อยออกมาจากเหตุที่เอกวาดอร์มากกว่าถึง ยี่สิบ เท่า
จากแผ่นดินไหวที่เอกวาดอร์จะมีความรุนแรงกว่าของญี่ปุ่นแล้ว
ลักษณะทางภูมิศาสตร์ของเอกวาดอร์ที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาและพื้นที่สูง
ซึ่งทำให้เกิดดินถล่มเสี่ยงต่อความสูญเสียต่อชีวิต

ขณะเดียวกันดินถล่มยังตัดเส้นทางสัญจรของทีมช่วยเหลือไปโดยปริยาย
ก่อนหน้านี้เอกวาดอร์เคยเผชิญกับเหตุแผ่นดินไหวมาแล้วหลายครั้งในรอบ หนึ่งร้อย ปีที่ผ่านมา
และทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก
เช่นเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบ มีผู้เสียชีวิตราว หนึ่งพัน คน

แต่ก็ดูเหมือนว่าเอกวาดอร์จะไม่ได้ใช้บทเรียนจากภัยพิบัติในอดีตมาปรับใช้เพื่อรับมือมากนัก
เพราะภาพอาคารบ้านเรือนถนนและสะพานในเอกวาดอร์ที่พังเสียหาย
และดูเหมือนจะรุนแรงกว่าที่ญี่ปุ่น
ก็เป็นภาพสะท้อนที่ศาสตราจารย์โรเทอรี่ย้ำว่า
แสดงให้เห็นถึงการไม่ให้ความสำคัญ
ต่อการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่ต้องคำนึงถึงเหตุแผ่นดินไหว
ขณะที่ความเสียหายจากเหตุแผ่นดินไหวในญี่ปุ่น
ส่วนใหญ่จะเป็นบ้านเรือนประชาชนที่อาจอยู่รอบนอกตัวเมือง

หรือเป็นอาคารที่สร้างก่อนการประกาศกฎหมายก่อสร้างอาคาร
ที่ต้องมีโครงสร้างต้านทานแผ่นดินไหว
ซึ่งญี่ปุ่นพัฒนากฎหมายลักษณะนี้มาอย่างยาวนานหลายสิบปี
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน